แล้วก็ไปต่อยคนที่เขาเดินไปเดินมารวมถึงคนที่เอารถไปจอดอยู่ที่บริเวณนั้นนะคะ
แต่ว่ามีอยู่หนึ่งคนเป็นผู้เสียหายค่ะเขาเห็นว่าโอ้โห
พุ่งเข้ามาทำร้ายต่อยสวนไปเลยค่ะนอนหลับแบบนี้เลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวไปพูดคุยกันต่อที่โรงพักแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจสพช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
ควบคุมตัวผู้ชายสองคนลักษณะก็คืออาการเมาสุรา
ก่อเหตุไล่ทำร้ายประชาชนที่เข้ามาจอดรถบริเวณริมสวนหย่อมข้างแม่น้ำปิง
ตรงข้ามกับโรงโรงน้ำแข็งวังสิงคำถนนรัตนโกสินทร์ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
สามารถควบคุมตัวได้สองคนนี้นะคะเป็นชาวไทยใหญ่
ซึ่งหนึ่งในนั้นไม่สวมเสื้อผ้าเลยค่ะแล้วก็มีลักษณะมึนเมา
คือพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคะส่วนผู้ชายที่สวมเสื้อสีแดงเมื่อสักครู่นี้
เป็นผู้เสียหายค่ะชื่อว่าคุณวสันครองพาอายุสามสิบเอ็ดปี
เปิดเผยว่าตอนนั้นตัวเองกำลังขับรถเข้ามาจอดที่สวนหย่อม
สังเกตเห็นชายที่ก่อเหตุคนที่ถอดเสื้อผ้าเนี่ยนะ
พุ่งจู่โจมเข้ามาไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยเขาตกใจค่ะ
และจากนั้นชายที่สวมใส่เสื้อผ้าที่มาด้วยกันพุ่งมาหาเขาอีก
แต่คนนี้น่ากลัวกว่านะคะมาพร้อมกับเหล็กแหลมแหลม
เขาก็เลยต่อยสวนไปเลยเป็นการป้องกันตัวหลังจากนั้นก็นัวเนียกันปะทะกันสักพักหนึ่งนะคะ
คนเมาสู้คนไม่เมาไม่ได้อยู่แล้วนะคะสองคนลงไปนอนกองกับพื้นแบบนี้เลยค่ะ
แรกมันไปหาเรื่องวัยรุ่น หาเรื่องวัยรุ่นเสร็จแล้วก็ มาขอบุหรี่ ขอบุหรี่เสร็จมันก็นั่งอยู่นู้น มันก็ถอดกางเกงแล้วมันวิ่งมาจะชกผมไหมแต่ผมหลบทัน อ่า ผมก็เลยเตะสวนไปทีมันหลับไปแล้วแล้วไอเนี้ยมัน ครับ ครับมาขอบุหรี่ครับ ครับ
ลงมาต่อ ครับ ลงมาจะหาเรื่องต่อผมเลยต่อยมันก่อน แล้วมาเอาเหล็กมาด้วย หลังจากนั้นนะคะ
ผู้เสียหายก็คือคุณวสันเนี่ยก็พาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดที่รถเก๋ง
มีรอยบุบมีรอยเสียหายก็คือแก้มรถด้านขวานะคะ
แต่ว่ารถที่เขาเสียหายเนี่ย
ก็เกิดจากการที่ถูกกระแทกของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปควบคุมตัวผู้ชายทั้งสองคน
แต่อย่างไรเขาก็บอกว่าเขาก็ถือว่าเคราะห์ดีนะคะที่ปลอดภัย
แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ส่วนรถที่เสียหายก็ไม่เป็นไรว่ากันไปตามเรื่องของกฎหมายเรียกประกันกันไปนี่นะคะ
จากนั้นตำรวจนำตัวชาวไทยใหญ่ทั้งสองคนที่ก่อเหตุอาละวาดริมถนนจุดเนี้ย
ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.ช้างเผือกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ